ที่ให้ฉัน หยุดตรงนี้ พี่น้องขอเสียง
ใจ ให้ยกหัวใจไว้ที่
เพราะเธอมีทั้งเธอ
จนหมดใจ
ขอบคุณทุกคนที่ให้ฉันสุดใจ